คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันประสิทธิ์เจียวกกอะค่ะ
ผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชนที่เมื่อวานนี้ถูกนำตัวออกมาจากเรือนจำเพื่อพาไปศาล
วางแผนคงคิดว่าแยบยนต์มากคงคิดว่าเนียนคงคิดว่าดีแต่มันไม่ดีพอ
วางแผนว่าปวดท้องท้องเสียขอเข้าห้องน้ำให้คนเอาชุดไปวางไว้ให้เอาหนวดปลอมไปวางไว้ให้
มีโอ้โหกุญแจถอดเครื่องพันธนาการเปลี่ยนชุดเดินออกมา อื้อหือ
แต่มันไม่เนียนพอผู้ต้องหาคนอื่นจำได้ตะโกนประสิทธิ์เจียวกก
เลยโดนจับนี่ตอนโดนจับถูกอุ้มมาแบบนี้
ประเด็นสำคัญที่ตามต่อวันนี้ก็คือ
ใครช่วยเขาอะใครเอาชุดไปวางให้
ใครไปหากุญแจปลดเครื่องพันธนาการ
มันต้องเป็นกุญแจความมั่นคงสูงนะ
ใครร่วมวางแผนมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ

อันนี้ประเด็นสำคัญที่เราตามต่อให้
ทีนี้ดูภาพนี้ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นเลยว่าใครช่วยประสิทธิ์เจียวกก
เป็นลิฟต์ของสารอาญารัชดานะคะ
ธันวาคมค่ะสิบนาฬิกาเจ็ดนาที
ภาพในลิฟต์จะเห็นนายสมประสงค์อายุห้าสิบหกปี
คนนี้คือคนที่ไปช่วยนายประสิทธิ์ค่ะ

เพราะว่ามีสื่อบางสำนักเปิดภาพด้วยกล้องวงจรปิดให้ดูเลยนะ

ที่ลงทุนกับนายประสิทธิ์

คือเหมือนกับเขาเอาเสื้อผ้าใส่ถุง

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดชั้นเก้าของศาล

เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะใส่เสื้อยืดสีน้ำเงิน
เกงยีนขายาวรองเท้าหุ้มส้นติดหนวดปลอม ไม่มีกุญแจที่เท้าและวิ่งลงบันได เจ้าหน้าที่เรือนจำชื่อนายสุวรรณคุมตัวนายประสิทธิ์เนี่ยค่ะ วิ่งตามหลังไปเลย
มีจำเลยคดีอื่นเดินเข้าห้องน้ำเหมือนกันสังเก
เห็นจึงตะโกนแจ้งเจ้าหน้าที่

คือชั้นสามของศาลนายประสิทธิ์โผล่มา

ก็เลยเนี่ยภาพสุดท้ายที่ล็อกตัวได้คือ
อุ้มมาเลย นี่แล้วภาพนี้นี่จะเห็นว่าแขนเสื้อด้านขวานี่ขาด
เลยนะใช่เนี่ยขาดวิ่นแบบเนี้ยพยายามหนีไงเจ้าหน้าที่
กระชากไงพี่อุ๋ย กระชากตั้งแต่ ตอนที่ดึงตัวไว้ใช่ไหม
ชั้นหกอะค่ะเขากระโดดลงไปชั้นสามอะค่ะเสื้อมันเลย
ขาดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เลยต้อง แล้วขาก็เลยเจ็บเลย
แบบหิ้วตัว เลยต้องแบบ เดินไม่ได้อะ เจ็บขากระโดดหลายชั้น
นะคะ คุณผู้ชมคะเช้านี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวน
กลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชแถลงความคืบหน้านะคะ ซึ่งบอก
ว่าตัวนายสมประสงค์ที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดใน
ลิฟต์ของสารอาญาเนี่ยค่ะ เขาคอยช่วยเหลือเพราะอะไร เพราะ
เขาไปเยี่ยมนายประสิทธิ์และเขาไปคุยกับนายประสิทธิ์นาย
ประสิทธิ์หลอกว่ายังไงฮะหลอกแล้วหลอกอีกคุณผู้ชม
เชื่อไหมล่ะก็หลอกว่าโอ๊ยถ้าช่วยนะถ้าแบบได้หลุดออกมา
นะมีเงินอยู่เก็บเงินเอาไว้ที่ได้เงินมาเยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยวจะคืนให้ อ่าเดี๋ยวจะคืน ไอ้ที่ลงทุนไปสิบล้านนะ
เงินให้ เลยช่วยค่ะ นอกจากตัวคน หวังว่าจะได้คืน
ที่ไปช่วยคนนี้แล้วก็คือนายสมประสงค์แล้วเนี่ยยังมี
เลขานะคะและแฟนนุ่มของเลขานะคะอย่างที่บอกค่ะเขา
ไปเยี่ยมบ่อยค่ะวางแผนกันระหว่างไปเยี่ยมวางแผนอยู่
เรื่อยนะคะก็เลยเนี่ยสุดท้ายหลงเชื่อนายประสิทธิ์อีก
รอบไงว่ายังมีเงินนะเงินซ่อนอยู่นะเดี๋ยวเอาเงินมา
คืน คือนายสมประสงค์เนี่ยนะคะทำหน้าที่ในการเบิกถอน
เงิน เอาเสื้อผ้า และกุญแจให้นายประสิทธิ์เจียวกก แต่ก็
ไม่แน่ใจว่าไอ้กุญแจเอามาจากไหนคะ กุญแจ นั่นน่ะสิ
ความมั่นคงสูงเนี่ยไปเอามาจากไหน อันนี้คือเดี๋ยว
ต้องตามต่อ ทีนี้นะคะพอถูกจับอะค่ะเจ้าหน้าที่เจอ
ชุดนักโทษของนายประสิทธิ์โซ่เท้ากุญแจสำหรับไขอยู่
ที่นายสมประสงค์อะค่ะที่ไปช่วยอะค่ะตอนนี้ขยายผลอยู่
ค่ะว่าไอ้กุญแจเนี่ยมันมาจากไหนเหมือนที่เราสงสัย
เพราะเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่กุญแจที่หาได้
ทั่วไปนะ มันต้องเป็นกุญแจความมั่นคงสูงนะคะ
แล้วก็เอ๊ะตอนที่ออกมาจากห้องน้ำอะตอนนายประสิทธิ์
เปลี่ยนชุดแล้วอะค่ะเดินผ่านเจ้าหน้าที่มาได้
ยังไงเจ้าหน้าที่หรือจำไม่ได้หรือยังไงเดินผ่าน
มาแล้วอะจนมีผู้ต้องหาคนอื่นจำได้แล้วตะโกนเรียก
ชื่อจนวิ่งมาตามจับนะคะ คือนายประสิทธิ์ให้ลูกน้อง
เตรียมของดำรงชีพเก็บเอาไว้เลยกะว่าหนีได้แน่
เขากะว่าหนีได้เขาบอกว่าเตรียมเลยนะให้ลูกน้อง
นั่นเตรียมนี่กะว่าพอหนีได้ก็จะไปเอาของออกมา
เก็บไว้ในล็อกเกอร์แถวแถวสามย่าน ไปตรวจเจอนะคะว่าสิ่งที่ อื้อหือ
เอาไปเก็บไว้ให้เนี่ยห้าสิบสามรายการ คือในใจคือ โอ้โห
มั่นใจมากว่าหนีได้แน่เตรียมไว้ให้มีเสือผ่าเสื้อ
บูยาสระผมรองเท้าและวิกผม ใช่ค่ะพี่อุ๋ย มีวิกผมด้วย
คือหนีคือติดหนวดใช่ไหม กะว่าหนีได้ใส่วิกผม ทีม อ่า
งานเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าเตรียมเอาไว้ให้หมดเลยนอกจาก
อุปกรณ์สิ่งของต่างเตรียมทีมงานที่เป็นคนเอาไว้
ด้วย จ้างเพจเฟซบุ๊คทำบัตรประชาชนปลอมให้ด้วยค่ะ
แต่เหมือนกับถูกหลอกอะจ่ายเงินไปเพจไม่ทำบัตรให้
อุ้ยตายแล้ว ประสิทธิ์เจียวกกโดนหลอกอีกทอดหนึ่ง ใจ

ตัวละครทั้งหมดอะค่ะมีชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ในนั้น
ด้วยไหมคะ ถึงตอนนี้นะครับก็ก็ยังนะครับแต่ว่าอย่าง
ทางเจ้าทางราชทัณฑ์เขาก็ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอยู่
นะครับก็คงต้องดูว่า เกี่ยวข้องหรือเปล่า
เราจะเอาข้อมูลชุดนี้ไปตรวจสอบด้วยไหมคะ
ก็ผมว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังอยู่มาตลอดนะครับ
คือถ้าถ้าเขาทำได้จริงอะไรจริงเขาคงออกไปนานแล้วนี่ก็อยู่มาเป็นเป็นปีแล้วครับ คุณผู้ชมคะพันตำรวจเอกชิษณุพงศ์สุริยานนท์ผู้กำกับการสนพหลโยธินบอกว่าผลการสอบสวน
คนที่ไปช่วยนายประสิทธิ์สามคนนะคะหนึ่งคือนายสมประสงค์นะคะนายสมประสงค์รับสารภาพค่ะว่าไปช่วยจริงๆนายสมประสงค์บอกว่านายประสิทธิ์กระซิบบอก ในห้องพิจารณาคดี ว่าช่วยเอาเสื้อผ้ามาให้หน่อย กระซิบบอกเลย
เขาไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาให้ก่อนนะคะ
เลยไปเอาในรถคือชุดของนายสมประสงค์เอง
แล้วก็ไปนั่งรอในห้องน้ำยื่นให้ใต้ช่องประตู

สมประสงค์ไปนั่งรออยู่ก่อนเลยพร้อมชุดของตัวเอง

สิบอกกระซิบในห้องพิจารณาคดี
แล้วก็ลงไปเอาชุดในรถแล้วไปนั่งรอในห้องน้ำ

แล้วบอกว่าไอ้กุญแจไม่เกี่ยว
กุญแจที่ไปไขเครื่องพันธนาการเนี่ยไม่เกี่ยวนะ

แล้วก็จะได้เอาเงินไปใช้ระหว่างหลบหนี
ทีนี้สมประสงค์เลยโดนแจ้งข้อหานะคะ
เป็นผู้สนับสนุนให้ผู้ต้องขังในอำนาจของศาลหลบหนี
ส่งฝักขังที่สารแขวงพระนครเหนือเมื่อเช้า
เลขาของนายประสิทธิ์และแฟนนุ่มของเลขาค่ะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำมันยังไม่มีหลักฐานชัดนะคะคุณผู้ชมคะแต่นายสมประสงค์มันชัด
ค่ะจนกว่าจะมีหลักฐานว่าเชื่อมโยงไปถึงสองคนนี้ถึงจะเรียกมาสอบ
ไม่วิ่งตามนายประสิทธิ์ตั้งแต่นายประสิทธิ์เปลี่ยนชุดแล้วเดินออกมาจากห้องน้ำ

เจ้าหน้าที่เรือนจำบอกว่าเขาต้องเฝ้านักโทษอีกคนที่อยู่ในห้องน้ำ
ก็เลยไม่ได้วิ่งตามนายประสิทธิ์ออกมา
อย่างนี้มันจะเป็นความหละหลวมไหมล่ะใช่ไหม
แสดงว่าไม่ได้ประกบหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนี้เหรอเวลานักโทษออกมาเข้าห้องน้ำอย่างนี้
คุณผู้ชมสงสัยประเด็นไหนบ้างส่งข้อความมานะคะ
ทั้งหน้าจอไทยรัฐทีวีและเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว
เดี๋ยวมิวจะลองดูนะคะว่าจะตอบคำถามที่คุณผู้ชมสงสัยได้บ้างไหม

ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงนะคะ
หลังจากเดินทางมาตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้ที่เรือนจำกลางคลองเปรม
ซึ่งก็บอกว่านายประสิทธิ์เนี่ยค่ะเข้าออกสารบ่อย
ประจำเลยอยู่ระหว่างดำเนินคดีไง
ก็ต้องถูกนำตัวจากเรือนจำมาสารอยู่บ่อย
คงจะเห็นช่องทางหลบหนีค่ะ
แต่เวลาไปศาลเนี่ยจะใช้เจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ก็ตัดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่เรือนจำกับตัวผู้ต้องหาไปได้
เพราะเป็นเจ้าหน้าที่คนละชุดกันกับเรือนจำที่นายประสิทธิ์อยู่
คือนายประสิทธิ์เนี่ยเขาอยู่เรือนจำคลองเปรม

แต่เวลาไปสารใช้เจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ใช่ถ้าจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวมาสนิทกันหรือเปล่าล่ะ
มีนอกมีในอะไรกันหรือเปล่าล่ะ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าตัดเรื่องนี้ไปได้
ทีนี้เรื่องของกุญแจ

เขาไม่เกี่ยวเรื่องกุญแจเนี่ยใช่ไหม

เป็นตู้เก็บกุญแจ

กุญแจปิดล็อกและเครื่องพันธนาการ
จุดที่เก็บไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ
คือจุดที่เก็บกุญแจเก็บอะไรมันแบบเป็นตู้ไม้ธรรมดาเลยอะเนี่ย
ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
วันเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่พัศดีหนึ่ง คน ดูแลอยู่นะคะ เวลาที่มี
ตั้งแต่นำผู้ต้องขังออกจากเรือนนอนมาจุดที่ใส่กุญแจเท้า
แต่กระบวนการใส่กุญแจโซ่เท้าเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ผู้ช่วย
ที่เป็นนักโทษชั้นดีคอยช่วยอยู่หกคน
เป็นผู้ต้องขังสามคนและผู้ต้องขังที่กำลังจะได้รับการปล่อยตัวอีกสามคน
ตรวจค้นร่างกายผู้ต้องขังประมาณสามสิบนาทีนะคนที่มาช่วยนะคะ
กุญแจที่ใช้เนี่ยค่ะเขายืนยันว่าต้องใช้คำว่ากุญแจความมั่นคงสูง เป็นยัง
มีความมั่นคงสูงแบบสองชั้นคือใช้ลูกกุญแจสองแบบนะคะ
ทั้งแบบปกติและลูกกุญแจเข็มเพื่อแทงสลักแม่กุญแจ
โดยต้องแทงเข็มสลักก่อนและค่อยหมุน
เจ้าหน้าที่ได้ทดสอบถอดกุญแจทั้งสองแบบจากพวงกุญแจทั้งหมด
ถ้ามีกุญแจถอดได้เนี่ยนะถ้ารู้วิธีมันถอดง่าย การนำตัวผู้ต้องขังออกจาก ครับ

แต่มันเป็นกุญแจความมั่นคงสูง
แต่ยี่สิบวินาทีถอดถอดได้ อ่า ค่ะ มีลูกกุญแจสองแบบอะค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ากุญแจเข็มสลักจากห้าดอก
และกุญแจแบบปกติอีกสี่ดอกหายไปอย่างละหนึ่งดอก

ทั้งกุญแจเข็มและกุญแจแบบปกติต้องใช้สองอย่างควบคู่กันไป ซึ่ง
และถ้าได้ไปเนี่ยการปลดเครื่องพันธนาการยี่สิบวินาทีปลดได้เลย

ก็ไม่รู้ว่ามันผิดสังเกตตรงนี้แหละ
คือในกล้องกล้องวงจรปิดแถวนั้นไม่มีใช่ไหม

พี่อุ๋ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาบอกแบบนี้

คือวันเกิดเหตุเนี่ยนายประสิทธิ์เจียวกก
เงียบมาก ไม่พูดอะไรเลย
ปกติพูดเก่งเวลาเจ้าหน้าที่มารับตัว
จากเรือนจำพาไปสารไปจุดนั้นจุดนี้

ประสิทธิ์เจียวกกซ่อนกุญแจทั้งสองดอกไว้

ไปถึงศาลจนเข้าห้องน้ำอะเหรอ

ว่าให้เอาชุดไปให้ในห้องน้ำ

พูดได้เหรอมันจะลำบากการพูดไหม

มันก็ต้องมีคนเอากุญแจให้เขาอะ

ไปไปฉวยหยิบมาตอนไหนไง
เอ๊ะแล้วมันไม่มีเครื่องสแกนเหรอคะ สแกนร่างกายก่อนจะออกมาหรือก่อนจะเข้าไป ใช่ค่ะคือมิ้วว่าเรียนอาชญาวิทยามิ้ว สแกนพวกวัตถุโลหะอะไรพวกนี้
เคยไปดูงานในเรือนจำมันก็จะมีเครื่องสแกนที่ประตูนะพี่อุ๋ยก่อนจะเข้าออกอะค่ะ ไม่แน่ใจ แต่ถ้าอมในปากมันจะตึ๊ด เออมันจะจับได้หรือเปล่ามันจะจับได้หรือเปล่าไงใช่ไหม สงสัย

ส่วนเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เป็นนักโทษชั้นดี
แล้วก็จะประสาน ดี เอส ไอ ตรวจสอบเส้นทางการเงิน

ข้อสงสัยที่ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เห็นตอนหลบหนี
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็จำแต่ว่าประสิทธิ์ใส่ชุดนักโทษ

แต่ก็เริ่มสงสัยว่าคนที่เดินออกจากห้องน้ำก้มหน้าก้มตา

ก็เลยรีบตามและตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ศาลให้ไปช่วยจับตัว
หลังจากนี้จะนำข้อผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่

ยืนยันว่าถ้าพบว่ามีเจ้าหน้าที่ร่วมทุจริต
จะลงโทษและไม่เอาไว้อย่าง แน่นอน ค่ะ บอก ไงว่า เขาบอกเขาจะไม่แจ้งความใช่ไหมล่ะ เข้าไปดูในห้องน้ำก่อน พอไปเปิดในห้องน้ำก็พบว่านายประสิทธิ์ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำที่เข้าไปแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ โทรศัพท์ประสานเจ้าหน้าที่ด้านล่างของกรมราชทัณฑ์เพราะเรามี กระจายอยู่ในตัวอาคารเนี่ย
และในระหว่างนั้นก็ตะโกนเรียกให้ทางเจ้าที่ตำรวจศาล

ก็พบว่าไปเจอกันที่ชั้นหกก่อนในครั้งแรก
ก็มีการฉุดกระชากกันจนเสื้อขาด

ก็คงคิดว่า มีอะไรอยู่ในปากอมอยู่หรือเปล่า มิวอ่านข้อความของ
ผู้ชมนะคะในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์คุณผู้ชมสงสัยแบบนี้ค่ะถ้าอย่างที่เจ้าหน้าที่สงสัยมันเป็นเรื่องจริงว่าประสิทธิ์เจียวกก อมลูกกุญแจทั้งสองแบบเอาไว้ในปาก
คำถามที่มันยิ่งน่าสงสัยมากก็คือ
แล้วใครเอาลูกกุญแจทั้งสองดอกไปให้ประสิทธิ์อม
อมตอนไหนก่อนจะเดินออกมาจากเรือนจำเนี่ย
นั่นไง คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นจดหมายที่คุณอี้แทนคุณจิตอิสระ
ในฐานะตัวแทนผู้เสียหายที่หลอกให้ลงทุนกับนายประสิทธิ์

ขอให้กระทรวงยุติธรรมร่วมตรวจสอบจดหมายเปิดผนึกของนายประสิทธิ์

แต่เป็นเอกสารร้องเรียนไปยังหน่วยงาน
ที่จะเป็นเอกสารปิดผนึก
ตรวจสอบแล้วไม่มีสัญญาณที่ส่งไปถึงคนของนายประสิทธิ์
ก่อนหน้านี้ในแทนคุณเรียกร้องให้กระทรวงยุติธรรมร่วมตรวจสอบนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่ราชธรรมมีส่วนช่วยในการหลบหนีหรือไม่
เพราะมีข้อมูลจดหมายที่หลุดออกมาเป็นระยะ
เนื้อหาเข้าข่ายหลอกผู้เสียหาย
อ้างชื่อผู้ใหญ่ในกรมราชธรรมว่าคอยดูแล
ก็เลยเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่คอยประสานงานวางแผน
ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเหมือนกับว่ามีเครือข่ายนายประสิทธิ์
นำโดยผู้หญิงคนนึง ชื่อฝน
และเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่เป็นข้าราชการคอยช่วยด้วย
คอยคมคูล็อบบี้ผู้เสียหายให้ถอนฟ้อง
นำตัวนายสมประสงค์นะคะก็คือคนที่ไปช่วยเหลือ
นายประสิทธิ์นะคะ รวมถึงเลขาและแฟนนุ่มของเลขาเนี่ยค่ะ

จะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันกระทำการด้วยประการใด
ที่ให้ผู้ที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาลหลบหนี
ยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกสิบสองวัน
ศาลไม่ให้ประกันตัว

ควบคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
และทันทะสถานหญิงกลาง
อ้าวแปลว่าสุดท้ายที่ตอนต้นบอกว่า
เลขากับแฟนนุ่มของเลขาเนี่ยมันไม่มีหลักฐานที่จะดำเนินคดีได้
แต่ล่าสุดถ้าอ่านข้อมูลตามนี้ก็คือ

นำตัวเลยสามคนเลยไปที่ศาล
ไปขออำนาจศาลฝากขังเนี่ยนะคะเพื่อ ที่จะดำเนินคดีกันนะคะครับ

มันต้องไปอุดช่องว่างตรงนี้ให้ได้